สาดเข้าเรือตลอดเวลานะ อย่างที่บอกกับพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชมว่า
ฝีพายนี่โอ้โหเป็นหนึ่งเลยฮะ พายไปเรื่อย
ไม่มีพลิกคว่ำครับดูแล้วก็หวาดเสียวไปลุ้นระทึกไป
เจ้าของคลิปคนที่ถ่ายไว้นะบอกโอ้โหนี่แม่น้ำที่อายุทยาน้ำมันแรงนะ
ทีมข่าวถามไปครับว่าลุงคนเก่งคนนี้ก็คือชื่อลุงพลนั่นเอง
แกชอบมาหาปลา พายเรือหาปลาแถวนี้ทุกวัน อืม
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้แถบวัดพนันเชิงป้อมเพชรน่ะ
ใช่ฮะน่าจะน่าจะนะ
ลุงพลคงคุ้นเคยกับคุ้งน้ำย่านนี้เป็นอย่างดีฮะ ค่ะ
เน็ตดูแล้วก็โอ้นี่มันลูกแม่น้ำ นี่นี่

คือ กวน กวนพายเพื่อเพื่อประคองเรือน่ะดูดิ นี่ต้องมืออาชีพสุดๆนะ
ใช่ค่ะแล้วนี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่กันยาที่ผ่านมานะ

แต่ก็ไม่แนะนำให้ทำนะ อย่าไปทำตามนะ
พลนะลุงพลหาเสื้อชูชีพหน่อยไหม

จมลงไปเนี่ยมันจะอันตรายนะต่อให้ฝีพายดีขนาดไหน
ถ้าจมน้ำไปเนี่ยโอ้แบบนี้ช่วยเหลือตัวเองลำบากนะฮะ
เนี่ยตัดภาพมาถ้าเกิดว่าเป็นดอม
เออเอาไม้พายใส่มือดอม ยังไงคะ เออ ฮะ ครับ เออ โอ้โห ผมอยู่บนบกดีกว่า ชอบอยู่บนบกฮะ ลงน้ำไปแบบนี้แล้วดูคลื่นดิ เนี่ย ค่ะน้ำแรงมาก